มีอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
สุพรรณบุรีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อ
พุ่งชนท้ายรถสิบล้อบรรทุกอ้อย
ทำให้คนขับรถพ่วงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ผู้ภัยจากนารายใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถพ่วง สิบแปด ล้อ
เพื่อนำร่างนายสมศักดิ์พิรมอายุ สี่สิบสอง ปี

หลังพุ่งชนท้ายรถสิบล้อบรรทุกอ้อย
บริเวณจุดกลับรถบ้านทุ่งกระเจ็ด
ตำบลสะพังลานอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี

ตามใบหน้าถูกเสร็จกระจกรถบาดหลายจุด

ตำรวจสอบสวนคนขับรถบรรทุกอ้อยทราบว่า
กำลังบรรทุกอ้อยไปส่งที่โรงงานน้ำตาล

และทำให้คนขับรถพ่วงบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยาน

ทำให้นายชาตรีพั่วสิริอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

มองไม่เห็นรถจักรยานทำให้พุ่งชนอย่างจัง

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำ

จรัญญานนท์ตำบลท่าสะอ้าน
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาใกล้กันพบนาย
ฤทธิเนรหนูอายุ หกสิบเอ็ด ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีชมพู ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขาข้างขวาติดอยู่ในบังโครนของรถ

ที่ได้รับบาดเจ็บมีเลือดอาบตามใบหน้า

เจ้าหน้าที่รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

ขณะที่สองพ่อลูกกำลังขี่รถจักรยานยนต์
ข้ามถนนมองไม่เห็นว่ารถจักรยานยนต์

ด้วยความเร็วจึงพุ่งชนอย่างจัง

กล้องวงจรปิดเพื่อหาข้อเท็จจริง